ที่เราลาออกจากพลังประชารัฐ ค่ะ
มันมีเหตุสภาล่ม ตอนที่เขาโหวตเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องระบบการเลือกตั้งจะหารร้อยหารห้าร้อย มันเกิดอะไรขึ้นมันมันสะท้อน ค่ะ อืม
สิ่งที่บอกว่า ไม่ให้แสดงความเห็นหรืออะไรยังไงมันมันถึงลาออกจากสสแล้วลาออกจากพรรคเลย ก็จริงๆก็เป็นอิสระนะของ สสแต่ละท่านที่จะตัดสินใจในวันนั้น เดียก็คงอันนี้ต้องพูดจริงๆว่าเดียก็ไม่อยากไปก้าวล่วงใน การตัดสินใจของสสท่าน อื่น ครับ อ่า อ่าครับอืม
เพราะว่าเราอาจจะมีความเห็นที่ต่างกัน

ความเห็นที่ต่างกันแปลว่าท่านอื่นผิดหรืออย่างไร

เดียก็ไม่เห็นด้วยกับการที่

แล้วก็ไปใช้วิธีด้วยการไม่เข้าร่วมประชุม
เดียคิดว่าถ้าจะไม่อยากให้กฎหมายมันผ่าน
ก็คืออยากจะให้กลับมาเป็นหารร้อย

อย่างที่บอกมันก็ต้องกลับเข้าไปถก
เข้าไปคืออภิปรายกันในสภาถูกไหมคะ
เอาข้อมูลมาทำอย่างไรที่จะให้สสท่านอื่น
หันกลับมาว่าเออถ้าอย่างนั้นเราควรจะกลับไปเป็นร้อยนะ
หรืออย่างน้อยที่สุดอภิปรายก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่ากระบวนการตัดสินใจวันที่จะต้องลงมติ
เดี๋ยวว่าอันนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นวิถีทาง
ในการที่สสควรจะต้องหยิบไปใช้

แต่ไม่ใช่ใช้วิธีโดยการไม่เข้าร่วมประชุมเพื่อให้องค์ประชุมล่ม
กฎหมายก็จะได้ตกไปเพราะว่าเลยกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ละวิถีนั้นไม่ใช่ละ เพราะถ้าถามคุณภาคภูมิคือเดียทำหน้าที่สสนิติบัญญัติคืออะไร ครับ
เราก็ต้องเข้าไปออกกฎหมายถูกไหมคะ

กฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
คือถ้าพูดถึงพูดถึงในแง่มุมหนึ่งนี่
มันจะบอกว่ากฎหมายที่เราเข้าไม่เข้าร่วมประชุมอะค่ะ

จริงศักดิ์และสีและความศักดิ์สิทธิ์มันเท่าเทียมกัน
แต่อันนั้นถือว่าเป็นกฎหมายที่มันเป็นพื้นฐานของกระบวนการเลือกตั้งประชาธิปไตยเลยด้วยซ้ำ
แต่กลายเป็นว่าสอสอก็เลือกที่จะไม่ปฏิบัติหน้าที่
และอย่างที่เดียบอกว่าสอสอหน้าที่ทำอะไรคือออกกฎหมาย
สภามันล่มไปเลยแล้วไม่ต้องมานั่งโหวตกันทางเทคนิคเลยตรงนั้น
จริงไม่ได้มีออกมาเป็นมติพักนะคะ
แต่อย่างที่ว่าก็คือมันก็เป็นความคิดเห็นของสสแต่ละท่าน
เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าความคิดเห็นของเดียเดียเป็นแบบนี้
งั้นตลอดระยะเวลาที่สภาล่มซ้ำซากมาตลอด สามสี่ สัปดาห์

เดียเป็นหนึ่งคนแน่นอนของพรรคพลังประชารัฐ
ที่เดียอยู่ในการร่วมประชุมทุกครั้ง
แล้วเดียก็ไม่อยากให้กฎหมายมันล่มอะค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป